คุณผู้ชมคะ อีกเรื่องหนึ่งที่ตอนนี้หลาย ๆ คนให้ความสนใจแล้วก็เกิดการตระหนักแล้วก็ตระหนกด้วยก็คือพูดถึงไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ สองพัน
ซึ่งต้นตอเนี่ยมาจากอู่ฮั่นของจีน แล้วตอนนี้สถานการณ์เนี่ยนะคะคือผู้ติดเชื้อรวมทั่วโลกเนี่ยทะลุไป สองพันแปดสิบสี่ รายมีผู้เสียชีวิตแล้ว ห้าสิบหก ศพ ครับ
ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมพอมันมีการมาถึงที่เมืองไทยโดยคนที่เคยเดินทางไปที่อู่ฮั่นแล้วก็มาที่เมืองไทยกลายเป็นว่ามีผู้ติดเชื้อนี้ในไทยตอนนี้ตัวเลขคือแปดรายนะคะคุณผู้ชม
และที่หัวหินเนี่ย เป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่บอกว่ามีผู้ติดเชื้ออยู่เป็นผู้ต้องสงสัย
ทีนี้คุณผู้ชมบรรยากาศเรื่องของการท่องเที่ยวนี่หัวหินเป็นเมืองท่องเที่ยวเลยนะคะมันส่งผลกระทบนักข่าวของเราเนี่ยก็เลยลงพื้นที่ไปที่หัวหินเพื่อที่จะไปดูบรรยากาศการท่องเที่ยวว่ามันเป็นยังไงบ้าง
ปรากฏว่านักข่าวของเราลงพื้นที่ไปเนี่ยนะคะ ก็สังเกตว่ามีนักท่องเที่ยวชาวจีนเนี่ยมาเที่ยวที่อำเภอหัวหิน ส่วนใหญ่ก็จะตื่นตัวค่ะ และภาพอย่างที่คุณผู้ชมเห็นก็คือจะใส่แมสใส่หน้ากากอนามัยเนี่ยป้องกันเชื้อโรคมากขึ้น
คือท่านผู้ชมครับที่ท่านผู้ชมเห็นเนี่ยที่เราไปหัวหินเพราะว่า แปด คนที่ติดเชื้อ ไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ที่อยู่ในเมืองไทยเนี่ย ค่ะ
หนึ่งในนั้นนะครับเป็นชาวจีนนะฮะเป็นผู้หญิงอายุเจ็ดสิบสามปีนะครับเขามาที่เมืองไทยมากับเพื่อนคนหนึ่ง
ลงเครื่องบินที่สุวรรณภูมิแล้วก็มาที่หัวหิน
พอมาถึงแล้วเนี่ยไข้สูงไข้สูงต้องเข้าโรงพยาบาล
ตอนนี้ก็ยังอยู่ที่โรงพยาบาลนะฮะใช่แล้วก็ตรวจพบในเบื้องต้นเนี่ยต้องสงสัยว่า
จะติดไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่เพราะว่าผู้หญิงคนนี้มาจากอูฮั่น
อูฮั่นเนี่ยเป็นเมืองอยู่ ตรงกลางถ้าเทียบพื้นที่ประเทศจีนเนี่ย
อูฮั่นอยู่ตรงกลางเลย นะฮะเท่ากับว่าโอ้โหนอกจากจะเป็นศูนย์กลางของโรค ค่ะ
แล้วก็จะเป็นศูนย์กลางที่จะแพร่ไปได้ในวงกว้าง
ผู้หญิงคนนี้อายุเจ็ดสิบสามเนี่ยเป็นผู้อำนวยการโรงพยาบาลแห่งหนึ่งที่อู่ฮั่นด้วยนะ
มาเที่ยวเมืองไทยพอมาอยู่ที่หัวหินแล้วพบว่าติดเชื้อไวรัส
โคโรนาสายพันธุ์ใหม่ตอนนี้ยังต้องสงสัยนะฮะ
แต่ก็ยังอยู่ที่โรงพยาบาลที่หัวหินนั่นแหละโรงพยาบาลแห่งหนึ่ง
เพราะฉะนั้นนักข่าวของเราก็เลยลงพื้นที่ไปดูหน่อยว่า
เออแล้วที่หัวหินบรรยากาศการท่องเที่ยวหรือว่าการเฝ้าระวังต่างเนี่ยเป็นยังไงกันบ้าง
ใช่ ทีนี้นักข่าวของเราก็มีโอกาสได้ไปพูดคุยกับนักท่องเที่ยวชาวจีนด้วยนะคะ ครับ
ซึ่งก็จะบอกเป็นเสียงเดียวกันเลยพอได้ทราบข่าวเรื่องการระบาดของเจ้าไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่
นักท่องเที่ยวเขาก็รู้สึกกลัวแต่นักท่องเที่ยวก็ยังมั่นใจในรัฐบาลจีน
ว่าจะสามารถรับมือสามารถแก้ไขปัญหาได้ในเร็ววัน
แล้วก็มั่นใจในมาตรการต่างๆการรับมือของกระทรวงสาธารณสุขของไทยด้วย
ทีนี้นักท่องเที่ยวต่างชาติเขาบอกว่าถึงแม้ว่าเขาจะกลัว
แต่สิ่งที่เขาต้องทำนี่คือก็ต้องป้องกันตัวเอง
เรื่องต้นง่ายเลยค่ะเวลาออกไปข้างนอกเขาก็ใส่หน้ากากอนามัยแบบนี้
รวมถึงอาจจะต้องล้างมือให้บ่อยขึ้น
เราก็มีการย้ำเตือนนะคะว่าควรจะกินร้อนช้อนกลางแล้วก็ล้างมือ
นอกจากถามนักท่องเที่ยวแล้ว เราก็ต้องไปพูดคุยกับพ่อค้าแม่ค้าที่เขาอยู่ในพื้นที่ค่ะ
เพราะว่าแหมพ่อค้าแม่ค้าขายของอะเนาะแล้วเวลาเจอสถานการณ์แบบนี้
ก็เลยกังวลว่ามันจะส่งผลกระทบอะไรหรือเปล่า
ซึ่งพ่อค้าแม่ค้าเขาก็ยอมรับบอกว่ากังวลเหมือนกันนะ
เพราะว่ากลัวมันจะส่งผลกระทบกับสุขภาพส่งผลกระทบกับการค้าขาย
แต่ว่าช่วงนี้นักท่องเที่ยวจีนเองก็ลดลง
เพราะว่าทางการจีนเขาก็มีการออกคำสั่งไงคะ
ให้ งดเรื่องของบริษัทนำเที่ยวคือแปลว่าให้งดขายทัวร์งดออกนอกประเทศ
งดจำหน่ายตัวเครื่องบินแพ็คเกจทัวร์ท่องเที่ยวต่างๆไม่ว่าจะเป็นในแล้วก็ต่างประเทศ
คือที่จีนเนี่ยเขามีผู้ติดเชื้อเยอะใช่นะฮะ
เพราะฉะนั้นแล้วเขาเป็นเป็นเมืองเป็นประเทศศูนย์กลางของโรคอะใช่
ไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่เนี่ยทางการจีนใช้วิธีการในการดำเนินการขณะนี้คือนอกจากรักษาคนของเขาแล้วเนี่ย
ก็คือห้ามคนของเขาโดยเฉพาะในเมืองอู่ฮั่น ศูนย์กลางแห่งไวรัสชนิดนี้เดินทางออกไปนอกประเทศเดินทางไปที่อื่นนะครับ
คนจะเข้าไปเนี่ยยังลำบากเลยในช่วงนี้แต่ถามว่าในบ้านเราเนี่ยบ้านเรายังมีนักท่องเที่ยวชาวจีนอยู่นะฮะแต่ถ้าจะมาเนี่ยจะมีเพิ่มมาไหมมันก็จะไม่มีเพิ่มมาโดยปริยายเพราะว่าจากทางการจีนเขาไม่ส่งออกใช่ไหมแต่ว่าคนที่ยังอยู่เนี่ยยังเป็นนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวตั้งแต่ก่อนหน้านี้เนี่ยนะฮะมันก็ขึ้นอยู่กับว่า
นักท่องเที่ยวจีนเนี่ยเขาอยากมายอดตัวเลขคนที่มาเนี่ยนะประมาณ สองหมื่นหนึ่งพัน กว่าคนก็กระจายไปที่สนามบินของไทยเนี่ยทั่วประเทศทีนี้เราก็ไม่รู้ว่าจำนวน สองหมื่นหนึ่งพัน คนนี้จะเป็นคนที่มีเชื้ออยู่ในร่างกายอยู่ในระยะฟักเชื้อหรือเปล่าฟักตัวหรือเปล่า
ก็ทั้งท่าอากาศยานทั้งพื้นที่ต่างๆที่มีนักท่องเที่ยวเนี่ยนะฮะโดยเฉพาะชาวจีนเขาใช้วิธีการในการก็คือคัดกรองใ ช่ไหมดูเรื่องของสภาพร่างกายอะไรพวกนี้ก็ว่ากันไปแ ต่ที่หัวหินเนี่ยที่คนก็รู้สึกได้ว่าเออมันจะยังไงกันเนี่ยก็เพราะว่ามีชาวจีนคนหนึ่ง ที่ต้องสงสัยว่าจะติดใช่อืม ค่ะ ไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่อยู่ที่โรงพยาบาลที่นี่
ใช่ ค่ะทีนี้ แม่ค้าเนี่ยเขาก็บอกเขาเขาก็ยอมรับได้นะ ถึงแม้ว่านักท่องเที่ยวจะลดลง มันจะทำให้การค้าขายได้ลดลงก็ตาม แต่ดีกว่าจะให้เชื้อเนี่ยมันมาแพร่ระบาดในพื้นที่เอาฟังแม่ค้าหน่อยนะคะ ใช่ไหม ครับ
ให้ให้เขาดีแล้วค่อยมาเที่ยวก็ได้ อันนี้เราก็ไม่ได้ไป ไม่ใช่ว่าโอ้อยากได้เงินซะจริงไม่แม่ค้าทุกคนไม่เป็นอย่างนั้นหรอก
ทีนี้เรื่องของมาตรการในการป้องกันค่ะคุณผู้ชมทางนายอำเภอหัวหินก็บอกนะคะบอกว่าเทศบาลแล้วก็ทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็ต้องเร่งไปตั้งจุดตรวจคัดกรองนักท่องเที่ยวตามสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญสำคัญเอาอย่างห้างสรรพสินค้าอย่างตลาดโต้รุ่งหัวหินหรือว่าแนวชายหาดบริเวณที่นักท่องเที่ยวเนี่ยไปกันเยอะรวมถึงจุดรับส่งรถโดยสารรถสาธารณะต่างๆคือเขาจะเฝ้าระวังตั้งจุดตรวจแบบนี้ค่ะเป็นระยะเวลา
กลุ่มนักท่องเที่ยวที่จะต้องเฝ้าระวังเป็นพิเศษก็คือนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติโดยเฉพาะเลยเนี่ยก็คือนักท่องเที่ยวชาวจีนถ้าสมมุติเกิดว่าภายในระยะระยะเวลาเฝ้าระวังคือสิบวันนี้เนี่ยไม่พบผู้ป่วยเพิ่มเติมมาตรการต่างๆก็จะกลับมาสู่ภาวะปกติ ส่วนอาการของผู้ป่วยต้องสงสัยเนี่ยนะคะที่ตอนนี้

ถ้าสิบวันนี้ไม่พบก็ถือว่าก็เข้าสู่ภาวะปกติก็เนื่องจากนักท่องเที่ยวใหม่เนี่ยคงไม่มีเติมมาแล้ว
ก็เหลือแต่นักท่องเที่ยวโดยเฉพาะชาวจีนที่เข้ามาแล้ว แล้วก็ยังอยู่ เพราะว่าระยะฟักตัวมันมีใช่ไหมฮะ ใช่ อ่า
ทุกพื้นที่ก็คงเป็นลักษณะแบบนี้เพราะฉะนั้นสิบวันนี้ จากวันนี้ยี่สิบหกมกราคมไปอีกสิบวันก็ ห้ากุมภาพันธ์
ประมาณช่วงนั้นห้ากุมภาพันธ์เนี่ยถ้าไม่มีคนที่เป็นแล้วก็คงจะไม่เป็นแล้วล่ะ
เพราะมันพ้นระยะฟักตัวแล้วนะฮะเพราะฉะนั้นท่านผู้ชมก็เนี่ยสถานการณ์ณตอนนี้ก็ก็ลองดูเนี่ยก็จะทรงประมาณอย่างเงี้ยก็คงต้องตื่นตัวในการเฝ้าระวังกันไป
สิบวันนี้ทีนี้ถามคุณภาคภูมิเห็นคุณมีแพลนจะไปหัวหิน
ก็ก็อาจจะไปได้นั่นแหละเพียงแต่ว่าเราก็อาจจะต้องดูว่าเออจะไปอยู่ในจุดไหน หรือจะไปอยู่ในจุดที่ อาจจะใกล้ชิดมากเกินไปอะไรหรือเปล่า
เราก็ต้องปรับปรับรูปแบบเอาในการท่องเที่ยวหรือว่าเดินทางหรือว่าจะไปไหนมาไหนแต่คงไม่ถึงขั้นแบบโอ้โห ไม่เอา อย่าไปไหนเลยโอ้ไม่ออกจากบ้านแล้วเจอ ใครก็ไม่ได้อะไรก็ไม่ ค่ะใช่ไปไหนไม่ได้ นี่
อันนั้นมันจะตื่นตระหนกเกินไป ใช่ค่ะแต่คุณผู้ชมอย่าเพิ่งตื่นตระหนกนะเพราะว่าเดี๋ยวอีกสักครู่นึงเนี่ยเราจะบอกว่าเอ๊ะวิธีการเหล่านี้เราจะป้องกันตัวเองเราจะดูแลตัวเองจะทำยังไงได้บ้าง
ยังไงนะคะ ไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ที่มีจุดเริ่มต้นของการกระจายเชื้อเนี่ย
ยังไม่มียาในการรักษาโดยตรง
ฉีดกินแล้วหายโดยตรงเนี่ยยังไม่มี
แต่คำถามว่าอ้าวแล้วไหนบอกหายแล้วกลับบ้านได้แล้ว
แล้วรักษาอะไรยังไงเป็นการรักษาตามอาการ ใช่
แต่ละคนอาการที่ติดเชื้อไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่
อาการก็จะหนักเบามากน้อยแตกต่างกันไป
ขึ้นอยู่กับอายุสภาพร่างกาย
ปัจจัยโรคต่างที่เกิดในร่างกาย
ใช่ไหมฮะอาจจะเป็นแค่ไข้ตัวร้อน ไอจามน้ำมูก
หรือว่าเป็นถึงขั้นปอดอักเสบปอดติดเชื้อ
มันก็แล้วแต่สภาพร่างกายของแต่ละคน
และไปหาหมอเร็วช้าขนาดไหนอีกใช่ไหม

อันนี้สำคัญนะถ้าเกิดว่ารู้สึกว่าตัวเองมีไข้ต่ำ
มีน้ำมูกขั้นเนื้อขั้นตัว

แล้วถ้าเกิดว่าเราเพิ่งกลับมาจากพื้นที่เสี่ยง

แนะนำต้องรีบไปพบแพทย์ก่อน
แล้วก็บอกด้วยว่าเราอยู่ในภาวะเสี่ยงเพิ่งกลับมา

เรื่องของไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่นะครับ
คณะกรรมการสาธารณสุขแห่งชาติจีน

เชื้อไวรัสนี้กำลังแข็งแกร่งขึ้น
ผู้เชี่ยวชาญยังไม่มีข้อมูล
เกี่ยวกับไวรัสชนิดนี้มากพอ

น่าจะดำเนินต่อไปอีกระยะหนึ่ง

สามารถเป็นภาหะแพร่เชื้อให้กับผู้อื่นได้
แม้ตัวเองจะยังไม่แสดงอาการ
ทำให้การยับยั้งยิ่งทำได้ยากยิ่งขึ้น

จากเดิมเนี่ยเคยมีข่าวว่า

ตอนนี้นะครับทางการจีนยอมรับว่า

ที่ยอมรับมากขึ้นก็คือ
สามารถที่จะแพร่เชื้อให้กับผู้อื่นได้
แม้ตัวเองจะยังไม่แสดงอาการ
ข้อมูลจากทางการจีนก็สอดคล้องกับ
ผลการวิจัยของทีมนักวิจัยในอังกฤษนะครับ
ที่ระบุว่าผู้ป่วยติดเชื้อไวรัสโคโรนาหนึ่งคน
สามารถแพร่เชื้อต่อไปได้เฉลี่ย สองถึงสาม คน
แล้วก็มีความกังวลว่าหากอัตราการแพร่เชื้อ

อาจทำให้ในเมืองอูฮั่น
เมืองต้นต่อของการแพร่ระบาด
จะมีผู้ติดเชื้อสูงถึงหนึ่งแสนเก้าหมื่นราย
ภายในวันที่สี่กุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้

ตัวเลขล่าสุดนะครับที่ทีมข่าวธรรมรัฐทีวีเราตรวจสอบนะครับ
ณขณะนี้มีผู้เสียชีวิตแล้วนะครับ
ไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ห้าสิบหกศพ
ทั่วโลกเนี่ยติดเชื้อรวมทั่วโลกสองพันกว่ารายนะฮะ
โดยอยู่ที่ สองพันแปดสิบสี่ รายนะครับ
รายนี้อยู่เฉพาะในจีนนะฮะสองพันสามสิบสี่ราย
เท่ากับว่าอีกห้าสิบอยู่ที่อื่น

แถลงไปเมื่อนี่ฮะเย็นค่ำนี่เองนะครับ
นายอนุทินชาญวิรากูลรองนายมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะครับ
วันนี้ประชุมร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
เพื่อหาทาง ใช้มาตรการในการป้องกันและควบคุมไวรัสโคโรนา

พบว่าในไทยนะครับมีผู้ป่วยจากห้าเนี่ยตอนนี้เป็นแปดรายแล้วนะครับ
ในแปดนี้เป็นชาวจีนที่เดินทางเข้ามาไทยเจ็ดราย
อีกหนึ่งนะครับเป็นผู้หญิงชาวไทย
ที่ไปเที่ยวอูฮั่นที่จีนมาแล้วกลับเข้ามานะครับ
ซึ่งเป็นข่าวไปก่อนหน้านี้สองสามวันหน้านี้นะฮะ
ว่าอยู่ที่นครปฐมนะครับ
โดยแปดรายที่ติดเชื้อนะครับ
ตอนนี้มีสามรายที่ยังอยู่ระหว่างการรักษาตัวที่โรงพยาบาล นะฮะ
อันนี้เป็นผู้ป่วยที่โรงพยาบาลราชวิถีหนึ่งในนั้นนะครับ
ซึ่งทาง รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขคุณสาธิตปิตุเตชะ
เคยไปเยี่ยมดูอาการผ่านนอกห้องนะเขามีกล้องที่จะส่องเข้าไปนะครับ
ตอนนี้นะครับแปดที่ติดเชื้อในไทย
มีสามที่ยังต้องอยู่โรงพยาบาล
และในสามทุกคนนี้นะครับอาการดีขึ้นตามลำดับ
ยืนยันว่าผู้ป่วยทุกรายที่เราได้พบเจอเนี่ยนะครับ
มี จุดตั้งต้นมาจาก จังหวัดอู่ฮั่นประเทศจีน
เพราะฉะนั้นเรายังสามารถที่จะ วาด แผนที่อยู่ว่า
ในการติดเชื้อในการหาผู้ป่วยเจอเหล่านี้เนี่ย
เรายังเรายังสามารถที่จะรู้ว่ามาจากไหนนะครับ
รายที่พบเนี่ยนะฮะ ล้วนแต่เดินทางมาจากเมืองอูฮั่นของจีนนะฮะ
แม้กระทั่งคนไทยเนี่ยคนไทยก็คือไปอู่ฮั่นของจีนมา

โดยตอนนี้ออกจากโรงพยาบาลกลับบ้านได้แล้วห้านะครับ
เป็นนักท่องเที่ยวหญิงชาวจีนสองอายุหกสิบเอ็ดกับเจ็ดสิบสี่นะครับ
คนนี้คัดกรองได้ที่สุวรรณภูมิแล้วก็ส่งไปรักษา
ที่สถาบันบำราชนราดูล
ผู้หญิงไทยอายุเจ็ดสิบสามนี่ก็กลับบ้านได้แล้ว
ติดเชื้อหลังเดินทางกลับมาจากอูฮั่น
แล้วมีไข้หายใจเหนื่อยเข้ารักษาที่โรงพยาบาลนครปฐม
อีกคนนึงเป็นนักท่องเที่ยวชาวจีนอายุหกสิบสี่เป็นผู้ชาย
เราคัดกรองได้ที่สนามบินสุวรรณภูมิ
แล้วก็ส่งไปรักษาที่สถาบันบำราชนราดูล

เป็นนักท่องเที่ยวหญิงชาวจีนอายุสามสิบสามปี
กรองได้ที่สนามบินสุวรรณภูมินะครับ
อาการปกติตอนนั้นแต่ว่า มีไข้ไอเล็กน้อย
ไม่มีน้ำมูกปวดกล้ามเนื้อก็เลยส่งไปที่โรงพยาบาลราชวิถี
อีกสามที่ยังรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลในประเทศไทยนะครับก็มีชาวจีนอายุสามสิบสามอยู่ที่โรงพยาบาลราชวิ
มีผู้หญิงชาวจีนอายุห้าสิบเจ็ดอยู่ที่บำราชนราดูล

โรคไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่มาติดตามสถานการณ์ในประเทศไทยเพราะฉะนั้นขอให้มั่นใจได้ว่าเรายังสามารถควบคุมได้ โอกาสที่เชื้อไวรัสนี้จะรุนแรงเพิ่มขึ้นในไทยหรือไม่มันก็ขึ้นอยู่กับมาตรการการคัดกรองและการคัดแยกผู้ป่วยซึ่งยืนยันว่าไทยมีความพร้อม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ขอให้ประชาชนอย่าวิตกกังวล และยืนยันนะครับว่าขณะนี้ ยัง
ไม่รุนแรงถึงขั้นที่ไทยต้องปิดประเทศ เข้ามาเลยไม่ต้องมาเที่ยวเลยประกาศปิดประเทศเลย
มันก็จะเป็นการตัดสินใจที่ที่รวดเร็วเกินไป
แล้วก็สถานการณ์ยังไม่ถึงจุดนั้น

เพียงแต่ว่าเราดูสถานการณ์
บางครั้งเราลุกเราก็จะกระทบต่อชีวิตประจำวันของพี่น้องประชาชน
เกิดผลกระทบต่อระบบเศรษฐกิจนะครับต่างๆที่กำลังไปได้ด้วยดี
หลังจากนี้นะครับทุกผู้ชมครับจะมีการตั้งคณะทำงานขึ้นมา
ดูแลสถานการณ์โรคนี้โดยเฉพาะนะครับจะเป็นวาระระดับชาติเลยนะครับ
เพื่อให้เท่าทันกับการควบคุมโรค
นะครับ ในการใช้อำนาจหรือว่ามาตรการต่างๆในการบริหารสถานการณ์นะครับ
ส่วนการจะส่งเครื่องบินไปยังจีนเพื่อรับชาวไทยที่อูฮั่นกลับมาเนี่ยนะฮะ
เดี๋ยวที่ประชุมคอรมอวันอังคารที่จะถึงนี้นะฮะเปิดมาเนี่ย
ก็จะประชุมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแล้วก็จะพิจารณาสถานการณ์กันอีกทีหนึ่ง
ใช่ค่ะเดี๋ยววันอังคารประชุมคอรมอแต่ว่าเห็นพรุ่งนี้เนี่ย
ก็จะมีการคุยกับทางการบินไทยด้วยเพราะว่าเบื้องต้นเท่าที่สำรวจเนี่ยนะคะ
มีคนไทยอยู่ที่อู่ฮั่นเนี่ยไม่เกินร้อยคน ทีนี้ก็เลยจะต้องมีการพูดคุยกับทางการบินไทยว่าเอ๊ะ
จะมีการส่งเป็นสายการบินไทยหรือว่าไทยสมายหรือจะต้องเอา สี่ร้อยสามสิบ ของกองทัพเนี่ยส่งไปไปรับคนกลับมา
ยังไงเดี๋ยวรอความคืบหน้านะคะคุณผู้ชม เรื่องนี้เนี่ยคือจุดที่มันเกิดขึ้น มันมีการตรวจสอบแล้วปรากฏว่าคนเนี่ยไปมีความข้องเกี่ยวกับตลาดหัวหนานที่เมืองอู่ฮั่น ครับ
ตลาดตรงนั้นน่ะมันเป็นตลาดที่ขายพวกทั้งปลาทั้งซีฟู้ดแล้วก็มีพวกสัตว์ป่าต่างๆมากมายค่ะคุณผู้ชมแล้วพอมันเกิดการแพร่ระบาดแบบนี้ คนก็เกิดความวิตกความตระหนกความกังวลทีนี้วิธีการของเราค่ะเราจะป้องกันตัวเองได้ยังไง จะดูแลตัวเองได้ยังไงอันนี้สำคัญนะครับอืม คะ เราก็เลยเนี่ยจะบอกคุณผู้ชมวิธีการสังเกตอาการเฝ้าระวังเจ้าตัวไวรัสเนี้ยโค
มีการเดินทางกลับมาจากพื้นที่เสี่ยง อ่าอย่างที่อู่ฮั่นเองหรือว่าพื้นที่อื่นๆของจีน แล้วพอกลับมาภายใน สิบสี่ วันเนี่ย เราสังเกตตัวเองปรากฏว่าเรามีไข้ ร่วมกับอาการทางอาการเกี่ยวกับทางเดินหายใจอะค่ะไม่ว่าจะเป็นการไอเจ็บคอมีน้ำมูกหายใจเหนื่อยหอบพวกนี้ควรรีบไครับ ปพบแพทย์ทันทีนะคะ แล้วก็ต้องบอกประวัติด้วยว่าเราเนี่ยเค
ไปที่อูฮันมาหรือว่ากลับมาจากจีนมาอย่างน้อยคุณหมอจะได้วินิจฉัยได้ถูกต้องแล้วก็จะได้รักษาได้ทันท่วงทีเพราะเราก็ไม่รู้ไงว่าเราไปรับเชื้อมาหรือเปล่าครับทีนี้วิธีการที่จะป้องกันการติดเชื้อเจ้าไวรัสโคโรนาตัวนี้เนี่ยเราเอามาบอกคุณผู้ชมนะคะมีอะไรบ้างอ่ะอันดับแรกก็คือสวมหน้ากากอนามัยนอกจากนั้นเนี่ยเราก็จะต้องไม่ไปคุกคลีกับผู้ป่วยที่

เป็นพยายามเลี่ยงไว้เพราะว่าเจ้าไวรัสโคโรนาเนี่ยมันติดผ่านทางพวกสารคัดหลังต่างก่อนน้ำหมูกน้ำลายน้ำตาอะไรพวกนี้ค่ะแล้วให้หลีกเลี่ยงการไปตลาดที่ขายพวกซากสัตว์ป่าไม่ว่าจะตายแล้วหรือว่ามีชีวิตอย่าไปจับสัตว์โดยที่เราไม่ได้ใส่ถุงมืออันนี้ก็สำคัญแล้วก็ไม่ใช้ของส
ร่วมกับผู้อื่นเอาอย่างผ้าเช็ดหน้าแก้วน้ำผ้าเช็ดตัวเพราะว่าเชื้อพวกนี้ค่ะคุณผู้ชมมันเป็นเกี่ยวกับโรคเกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจก็จะเข้าสู่ร่างกายได้ถ้าเกิดว่าเราไปสัมผัสพวกสารคัดหลั่งอย่างที่บอก
พื้นที่แออัดตรงไหนช่วงนี้หลีกเลี่ยงหน่อยนะคะห้างสรรพสินค้าต่างๆหรือสถานที่ที่มีนักท่องเที่ยวโดยเฉพาะนักท่องเที่ยวชาวจีนอยู่เยอะๆ
ช่วงนี้เราอาจจะไม่ต้องเอาตัวเข้าไปอยู่ในพื้นที่เสี่ยง แล้วเวลาทานอาหารก็เลือกทานอาหารที่ปรุงสุกร้อน ปรุงอาหารประเภทเนื้อสัตว์หรือว่าไข่ต่างๆเนี่ยให้สุกด้วยความร้อน หลักการง่ายๆ กินร้อนช้อนกลางแล้วก็ล้างมือนะคะ ครับอืม
ก็ตื่นตัวดีฮะ อย่าถึงขั้นตื่นตระหนกมากนะครับ แล้วก็ลองค้นคว้าหาความรู้ต่างๆ จาก หน่วยงานหรือว่าองค์กรหรือว่าข้อมูลที่ท่านสามารถเชื่อถือได้ ค่ะ ใช่ อืม ค่ะ
แมสที่ท่านใช้นะครับหน้ากากอนามัยก็ดูให้เหมาะสมกับสถานการณ์อ่า
แมสที่จะกันน้ำลายน้ำมูกน้ำอะไรต่างนานาก็แบบนึง
จะไอจะจามเนี่ยแพทย์ก็บอกว่าใช้ต้นแขนนะฮะด้านใน
กันอย่างนี้บางคนโอ้โหเราปิดเราปิดใหญ่เลย
ปรากฏว่ามือเรานี่แหละมันก็ไปต่อจะไอจะจามอะไรตรงนี้
ใช่เรื่องแมสเขาก็บอกนะคะว่าเวลาใช้แมสเนี่ยไอ้ตัวสีขาว
ด้านที่เป็นสีขาวมันคือด้านที่เป็นฟิลเตอร์
คือถ้าสมมุติเกิดว่าเราป่วยเราเอาด้านสีขาวเข้าข้างใน
แต่ถ้าเกิดว่าเราจะกันไม่ให้เชื้อโรคมันเข้าสู่เราเนี่ย